สวัสดีครับ
เป็นไหร่๓๕๔๑๙

มีเมลิกลิปที่๒๒ไกล
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด

ครับอ่ามาจากเครื่องปริ้นเลย กดปุ๊บเครื่องปริ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ออกมาเลย ไม่ผมไม่ลืม ผมทำหายเป็นโทรศัพท์ พูดไปว่าลืมสคริปต์ไว้
เคยทำหายไหมเคยทำโทรศัพท์หายไหม เคยทำโทรศัพท์หายไหม เคย เคย
ตามเจอไหม ไม่เจอฮะแต่ผู้ชายคนนี้เก่งมากเลย
ก็มีโปรแกรมไง ไฟไมโฟน โทรศัพท์ไปอยู่ใครรู้ไหม ไปอยู่กับ
แซมบ้านะฮะไปเที่ยวเชียงใหม่ทำโทรศัพท์หายนะครับ

ปรากฏไปเจอเนี่ยฮะเป็นพระเขมรแปดรูป
เขาบอกวิ่งกันจีวอนเนี่ยปลิวเลยนะ
เพราะว่าสารภาพรอบเข้าเมืองมาบินทบาท
แล้วก็หาเงินส่งกลับไปให้เมียที่อยู่ที่เขมร
ส่วนมือถือเนี่ยตัวเองเดินไปเจอ
ก็เลยเก็บออกมาใส่ย่ามเอาไว้นะครับ
เป็นสารวัตรสืบสวนอยู่ที่สะพอเมืองเชียงใหม่เนี่ย
พร้อมด้วยรองสารวัสสืบสวนได้มีการนำกำลังเข้าปิดล้อมภายในสุสานบ้านสันทรายมูลนะครับ

ว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณเที่ยงคืนตนเองได้ไปเที่ยวที่ร้านแห่งหนึ่งนะ
แถวช้างช้างม่อยเก่า
อยู่ที่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ก็ไปพบว่าสัญญานั้นไปอยู่ในป่าช้านะ
ก็เลยมาแจ้งความเอาไว้แล้วก็พาตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏไปถึงปุ๊บเนี่ยนะฮะไปเจอพระทุดงชาวเขมรกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังนอนอยู่ในเต็นท์

ตำรวจก็ไล่จับกันนะฮะได้มาแปดรูปอายุสิบแปดปีถึงสามสิบปีนะครับ
แล้วก็ไปเจอเจ้าโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายเนี่ยก็เลยยึดกลับมาได้นะฮะ
จากนั้นได้มีการนำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองเชียงใหม่
พระทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็สารภาพว่าเป็นพระบวชในประเทศเขมร
แล้วก็ได้หลบหนีเข้ามาทางจังหวัดจันทบุรี
มากางเต็นต์อาศัยในป่าช้าหลับนอนได้เดือนเศษ
ทุกเช้าจะออกบินทบาทขอเงินชาวบ้านในย่านนั้น
แล้วก็ตัวเมืองเพื่อโอนส่งกลับไปให้ภรรยาที่อยู่ที่บ้าน

จากการตรวจสอบพบว่าพระเขมรทั้งหมดเนี่ยเป็นพระที่ไม่ได้บวชในประเทศไทยเลย
ใช้ใบสุทธิของพระเขมรไม่ทราบว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
จึงนำตัวไปให้รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่
ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารในตัวเมืองเชียงใหม่

โดยทั้งหมดนะครับถูกดำเนินคดีในข้อหา
หลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนนำส่งให้ทางสารวัตรสอบสวนสภสันทรายดำเนินคดีต่อไป
ส่วนโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายตำรวจค้นในย่ามของพระทอง
นะฮะ อายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยโดยนายทองอาทิตย์หรือพระทองอาทิตย์เนี่ย
รับสารภาพว่าระหว่างที่ตนกับพวกเดินบินทบาท
ปรากฏว่าไปเจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยตกอยู่ ตกอยู่
ก็เลยเก็บเอาไว้ใช้งาน สุดท้ายถูกจับ อันแน่
ทำไมไม่โดนล็อกนะแสดงว่าคนคนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์

ที่จริงแล้วคนอื่นเอาไปใช้มันใส่โค้ดใส่อะไรไม่ถูก

ก็ใช่นั่นแหละฉันถึงไม่ใช้ไง
มันตามตัวได้ว่าเราอยู่ไหนไงถ้าสมมุติอย่างนั้น

เอาง่ายถ้าสมมุติเธอหลับอยู่อย่างนี้เธอหลับอยู่
ก็ทำได้นะ สแกนนิ้วก็ได้หน้าก็ได้เดี๋ยวนี้เขาใช้สแกนหน้ากัน
แอนน่าแล้วเหรอ โอเคมันมีการตายแปลกเกิดขึ้น
ที่ เชียงใหม่เหมือนกันเป็นนุ่มชาวแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
ถอดเสื้อผ้าเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนเข้าไปนอนคลุกขี้เท่าในกองฟอนนะฮะ
หรือเตาเผาศพแบบโบราณเนี่ยเนาะเขายังมีอยู่
แล้วก็เช้ามากลายเป็นศพตัวแข็งทื้อไปนอนอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
ไปนอนคลุกไปนอนคลุกขี้เท่าที่เขาเผาศพ แล้วก็ตาย อ้าวแล้วก็ตาย
ตัวแข็งทื้อเลยแม่บอกลูกชายเนี่ยชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ชอบพูดกับครอบครัวว่าจะไปตายจะไปตายในป่าช้า
จะไปตายในป่าช้าชอบพูดกับครอบครัวอย่างนั้น
แต่ฉันสงสัยว่ายังมีที่เผาศพแบบนี้อยู่อีก มีที่เชียงใหม่พี่เชียงใหม่
เพราะว่ามันผิดไม่ถูกสุขลักษณะ
วันนี้ที่สพแม่ออนนะฮะจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งในป่าช้า
บ้านทาเหนือตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนเนี่ย
ในกองฟอนเตาเผาศพเนี่ยมีคนนอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ
คือไปนอนเล่นอยู่ในนั้นน่ะ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมตำรวจแล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลแม่ออนเนี่ย
ชุดสืบสวนกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปดูกันหมดเลยนะ
ที่เกิดเหตุในกองฟอนเนี่ยฮะหรือเตาเผาศพแบบเก่าเนี่ย
พบศพชายนอนเสียชีวิตอยู่ทราบชื่อต่อมาชื่อนายยุทธนานางเมาะนะฮะ
อายุสามสิบห้าปีสภาพเนี่ยศพไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
สภาพของเขาเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าเลยอยู่ในท่านอนหงาย
ร่างกายเนี่ยมีแต่เท่าฐาน อืม
ว่าเพิ่งเผาไปสี่ศพนึงอะหมายถึงเขาถึงไปคุกกับที่เท่า
ไปคลุกกับเท่าฐานอะไรอย่างเงี้ยทางเจ้าหน้าที่ก็เอาศพออกมาจากกองฟอน
แล้วก็ทำการตรวจสอบตามร่างกายว่าหนึ่งมีรอยไฟไหม้บ้างหรือเปล่า
บริเวณน่องขวานด้านหลังไม่มากนะไม่มีบาดแผลอย่างอื่นด้วย
แล้วก็ที่สำคัญไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลย อืม
คือไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลยประวัติของผู้ตายจริงเนี่ย
มีโรคประจำตัวคือโรคลมชักนะฮะมีอาการทางจิตประสาท
ที่ผ่านมาเนี่ยทางกู้ชีพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นประจำอยู่แล้ว
ส่วนที่มีรอยไฟไหม้ที่น่องขวานั้นที่ผ่านมาชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ย
ได้มีพิธีเผาศพ ได้สามวันเก็บกระดูกไปแล้ว
ยังมีไฟอยู่ไม่มาก พูด อุ้ย เหรอ แล้วไปนอนคุกคุกนี่ก็ ก็เป็นขี้เถ้าไงเขาเขาต้อง ใช้ฟืนเยอะนะเขาต้องใช้ฟืนเยอะ เขา เขาไปนอน
กระดูกชิ้นสำคัญใหญ่ไม่ไหม้เขาก็เก็บไปได้ ก้อน เก็บไปแล้วแต่ คือ คนคนที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเมาเหล้าไปประจำร่างกายเนี่ยอ่อนแอ
จากนั้นก็เข้าไปนอนในกองฟอนเตาเผาศพ
ขณะที่คงนั้นขณะที่ไปนอนเล่น
ไปนอนเล่นคุกไปคุกมาคงเกิดโรคประจำตัว
คือโรคลมชักแต่ก็ไม่มีใครเห็น

บุตรชายของตัวเองไปนอนตายอยู่ในกองฟอนเตาเผาศพในป่าช้าดังกล่า
เปิดเผยว่าผู้ตายเนี่ยคือลูกของเขาเนี่ย มีความเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว

เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยประมาณตีสอง เขาบอกว่าเขาอยากไปตาย

ถูกแต่ไม่มีใครใส่ใจพี่นึกออกไหมทั้งบ้านก็ไม่มีใครใส่ใจเพราะลูกชายพูดเป็นประจำแล้ว
ผู้ตายก็ไม่มีครอบครัวจนมาพบศพผู้ตายเช้านี้สภาพศพเสียชีวิตมาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบก็ ถามญาติญาติเขาบอกว่าเขาไม่ได้สงสัยอะไรเลยเพราะ
ถ้าเป็นมีอาการทางจิตก็ไม่น่าจะถึงขั้นมาตายนะโรคลมชักเนี่ยคือ

เขาเกิดเหตุพาไปส่งโรงพยาบาลหลายหนแล้ว

หักคอนะ ไปอยู่ใน ก็เป็นไปได้ ไปอยู่ตรงนั้นก็กระดูกใครต่อใครอะ

เหตุเกิดที่สวีเดนกรุงสต๊อกโฮมนะฮะ

เขาไปกระโดดล่มที่ตึกสูง ยี่สิบสี่ ชั้น

เมืองสต๊อกโฮมจะมีเกาะรวมกันหลายอัน

เกาะหนึ่งแล้วร่มชูชีพของเขานั้นขณะที่กำลังโดดลงมานั้น
ไม่กางออกนะฮะจะเห็นภาพ
มีไหมเรามีคลิปให้ดูไหมคะดูคลิปเลยค่ะ
นี่นะคะเขาก็จะไปกระโดดคือพวกที่ชอบกระโดดล่มเนี่ย
จะไปกระโดดแบบนี้พวกฝรั่งอะ
หาตึกสูงแล้วกระโดดเพื่อทำสถิติบ้าง
ฝึกวิชาของตัวเองบ้างในการโดดนะฮะ
นี่กระโดดมาแล้วล่มล่มไม่กลาง
เวรแล้ว ตายสิ นะฮะ
ปรากฏ ว่าที่เขาตกลงมานะฮะสูงจากพื้นถนน สองร้อยสี่สิบหก ฟุต เว้นละ
ท่ามกลางสายตาคนอยู่บริเวณนั้นเพราะว่าเป็นการกระโดดที่ที่มีคนสนใจ
แต่เหมือนกับปฏิหารค่ะไม่ตาย
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้ส่งอยู่ในส่งไปที่โรงพยาบาลที่กรุงสต๊อกโฮมแล้ว
ในหลายปีที่ผ่านมาที่ตึกนี้เนี่ยมีคนมากระโดดแบบนี้หลายคน

นายคนนี้เขาก็เขาก็ไปกระโดดในวันนี้เนี่ยนะฮะที่ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยไม่กี่วันไม่ใช่วันนี้
หนุ่มเป็นกระโดดเล่นบ้างสิ การที่ไปกระโดด
การที่ไปกระโดดตึกสูงแบบนี้ที่สวีเดนไม่ผิดกฎหมาย
แต่ที่เขาเข้าไปในตึกนี้ถูกกฎหมายได้รับการอนุญาตหรือเปล่าเนี่ย
กำลังสอบสวนอยู่ แต่ไม่ตายเบื้อง

ส่วนใหญ่ก็ไม่มี ใคร ขออนุญาตเข้าไปหรอกผมว่านะไม่ ตาย

มันกระโดดได้แต่เขาคงต้องเช็คอะไรกันเยอะ

เด็กทั้งโรงเรียนเนี่ยเอาด้ายสีแดง

นุ่มอย่ายุ่งเขาเอาด้ายแดงเนี่ยผูก

โกนคิ้วไม่ได้คิ้วยังดำอยู่

ช่วงหน้าโรงเรียนดังฮะปรากฏมีคนไปบอก

โรงเรียนดังทำไมดังขนาดไหน

ดูนะฮะข่าวการแก้แค้นของชายหนุ่มคนนึง
ซึ่งเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนึง

แต่ว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาเสียใจหรือเขาแค้นก็ไม่รู้
หญิงสาวที่โดนกระทำเนี่ยนะก็สุจทน

ตัดสายเบรกรถจักรยานยนต์ไม่พอนะฮะ

อุ้ยเขาสะใจมากเลยเนาะ
ผู้ชายทำ บอกว่า ใช่มาฉี่ใส่
ไปบอกตำรวจช่วยเหลือหน่อยไม่ไหวแล้ว

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านแห่งหนึ่ง

อายุยี่สิบปีเป็นลูกสาวเจ้าของบ้าน

แต่กลับไปกลั่นแกล้งตัดสายเบรก
หน้ารถจักรยานยนต์คิดดูถ้าเธอไม่เห็นอะ
ขับไปแล้วเป็นไงล่ะแล้วเอาน็อตเบรกหลังออก

ตายแล้วเข้าไปได้ยังไง แล้วไอ้ถัง

ถังน้ำมันเครื่องนั้นก็ฉี่ใส่เข้าไป

เบื้องต้นเข้าว่าเป็นแฟนเก่าของนางสาวราชการเอง

แต่ยังคอยตามลาวีแล้วก็หึงหวงเป็นประจำ
แล้วเคยปีนรั้วเข้ามาหมายจะทำลายร่างกาย

ทำให้มีการแจ้งความอีกครั้งหนึ่งที่สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

ต้องการให้ตำรวจช่วยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุโดยเร็ว
เพราะว่ากลัวว่าคนใกล้ตัวและตัวเองนั้นจะไม่ปลอดภัยค่ะ

เป็นการทำลายทรัพย์สินทำให้เสียหายนะจ๊ะ
แล้วก็ต้องสายเงินอีกหลายพันบาท

น้ำมันเครื่อง ซับซ้อนเหลือเกิน เจ็บปวด

เขาเป็นฝ่ายโดนกระทำมดดำ
ไปฟังเราฟังความข้างเดียวเราเคยไปถามอีกฝ่ายหนึ่งมั้งไหมล่ะ อ๋อ

ทำไมทำไมจะถามทำไม ก็อยากรู้ไงว่าคนชาวทำไมพยาว
โรงเรียนพยาวพิทยาคมจังหวัดพยาวนักเรียนชั้นมหก
นำด้ายแดงเนี่ยมาผูกที่ข้อมือแล้วก็มีกระแสข่าวว่า
มีคนแอบไป บนบานว่า หากสามารถสร้างอาคารเรียนได้สำเร็จแล้ว ดูภาพดูภาพโอ้
จะสังเวยชีวิตนักเรียนอีกเจ็ดชีวิต

ทำให้เกิดการภาวะในหมู่นักเรียนคือมีการพูดพูดกันไปพูดกันมาว่า
เนี่ยตึกนี้ถ้าสร้างเสร็จปุ๊บ
จะต้องเอาชีวิตของเด็กนักเรียนไปสังเวยเจ็ดชีวิต

แอนเด่นเนี่ยเด็กตายไปแล้วสามคนด้วย
จนตั้งนี้คือตั้งแต่เด็กมหกของโรงเรียน
เสียชีวิตติดต่อกัน๓คนแล้ว
ตั้งแต่ปีหกสิบจนถึงปีหกสิบเอ็ดเนี่ย
ในเรื่องนี้นะรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน
โรงเรียนพยาวเนี่ยพร้อมด้วยผู้ช่วยรองผู้อำนวยการ
กิจการนักเรียนต้องออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนว่า
หลังจากที่มีกระแสข่าวดังกล่าวออกมาเผยแพร่
คุณดูห้องครูดิมีพระเต็มไปหมดเลย

จนทำให้เกิดการเรียกว่าแตกตื่นเลย
แตกตื่นทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่ในนักเรียน
ยิ่งเด็กมีการตายกันมากขึ้นด้วย
อยู่ดีเด็กมหก สามคน
ในช่วงระยะเวลาต่อเนื่องกันตั้งแต่ปลายปีหกศูนย์

นักเรียนทุกคนบอกเฮ้ยมันใกล้ความจริงหรือเปล่าวะ
ทำไมเด็กมหกเนี่ยมันถึงตายพร้อมกัน
แบบว่าใกล้เคียงกันเนี่ยสามคนแล้ว

คนก็เลยเอาด้ายสีแดงมาผูกข้อมือกันจำนวนมาก

เขาบอกว่าหากสร้างอาคารเรียนสำเร็จ
ก็จะทำการสังเวยชีวิตเด็กนักเรียนเจ็ดคน

เขาบอกว่าจากเหตุการณ์ข่าวลือดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
เพราะการก่อสร้างอาคารนั้นทางโรงเรียนได้รับงบจากรัฐบาลอยู่แล้ว
นะฮะแล้วก็ไม่มีการขอรับบริจาคจากส่วนใดเลย
ดังนั้นก่อสร้างแล้วก็ต้องเสร็จอย่างแน่นอน
ไม่มีผู้ใดต้องไปทำพิธีบนบานสารเก่าว่าจะต้องสร้างเสร็จสร้างเสร็จสร้างเสร็จ
อย่างอาจจะสร้างวัดเนี่ยอาจจะต้องมีการบนบานสารเก่า

แต่เขาบอกว่าเนี่ยตึกนี้มันได้งบจากรัฐบาลอยู่แล้ว

ศาสตร์ใด ถูกเขาบอกสาเหตุของการเสียชีวิตของเด็กนักเรียนทั้งสามนะ

ที่ไม่ได้มีการระมัดระวังตัวเอง
แล้วก็เกิดในยามวิการทั้งหมด
ซึ่งขอยืนยันว่าทางโรงเรียนหรือคนอื่นเนี่ย

แล้วก็ต้องมาถวายชีวิตตามข่าวลือ

ก็เป็นการบนเพื่อให้พบกับสิ่งดีเท่านั้น
ใช่ไหมถ้าจะบนก็บนแบบเจอ

ก็มีคนก็บอกว่าในส่วนของนักเรียน
บางคนก็บอกว่าไม่ได้ผูกหรอกด้ายดงด้ายแดง
เพื่อนที่เสียชีวิตเกิดจากความเกิดจากอุบัติเหตุ

อาจมีผลในในด้านความเชื่อ
จะผูกไหมคุณอยู่ ผูกตั้งแต่เช้า มันเดินไปพ้องกันไง
ของมดดำเนี่ยไม่ได้ผูกแค่ข้อมือนะคอด้วยห้อย
เป็นเธอเธอโอ๊ยหนุ่มเป็นนุ่มนะหนุ่ม

ใช่ไหมล่ะแล้วมันบอกว่าเหตุการณ์มันพอเหมาะพอเจาะ
ใช่มันบังเอิญเจอข่าวลือแล้วมีนักเรียนตาม

อะไร ทำไมต้องเป็นสีแดง ยาทาเล็บ
แม่ม่ายจะมาเอาตัวไปเลยทาเล็บให้ดูว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันอย่ามาเอาไปนะ

แต่มดดำไม่ต้องห่วงไม่ต้องทาด้ายแดงไม่ต้องทาไอ้แดงเลยเป็นตุ๊ดอยู่แล้ว
อีบ้า อีบ้าจริงเหรอต้องกินสีแดงเหรอ ไม่ต้องเท้าก็รู้ ก็ใน
ในวัดเราไปงานศพบางทีไม่ได้เป็นวิญญาณไร้อะไรแต่ว่าเป็นธรรมเนียม
เขาจะมาผูกรถจอดไว้เขามาผูกให้ ที่ที่วัดนะงานศพญาติพี่
ก็จะมีคนโลกสวยบอกบ้าไปผูก

แต่หาต้นต่อข่าวลือหน่อยเถอะท่านอาจารย์
เพราะว่ามันลือไร้สาระอย่างนี้มันแตกตื่นนะ

อาจารย์ก็ต้องดูแลสักนิดนึง นะถูกไหมพี่เหมียว เออ

งูจงอางยักษ์ ยาวใหญ่ กว่าห้าเมตร

เออเลื้อยเข้าบ้านประชาชนนะฮะ

อ่าวลึกกระบี่โอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น

เห็นไหมล่ะเขาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
เข้าจับพบข้อมูลตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
มีงูเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วนับสิบตัว

จังหวัดกระบี่เข้าตรวจสอบงูขนาดใหญ่

อยู่ที่ตะบนคลองยาอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับ
ทำไมดูมันไม่มีแรงเลยทำไมเขาจับมือเดียว
รับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบนะครับ

มีงูจงอางยาวประมาณเกือบห้าเมตร

เจ้าหน้าที่ก็เลยได้ใช้ไม้คล้องเนี่ย

ซึ่งครั้งนี้พบว่างูจงอางตัวใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา

ชาวบ้านที่พบเห็นต่างพากันนำเลข

เขาบอกว่าเลขห้าแล้วก็เลขสี่
นะครับทั้งนี้เนี่ยในอ่าวลึกเนี่ยนะฮะ

เข้าบ้านมาเนี่ยเกือบสิบตัวแล้ว

มากเกินดูดิดูอีกทีดูอีกทีดูอีกที

เนี่ย นี่ตัวใหญ่กว่าขาคน

ใหญ่มากเลยนะใหญ่เกินแล้วดูเขาจับมือเดียวถ้าเกิดเขาจับแบบเฉยๆมากเลยนะ

คืนธรรมชาติแล้ว เขาบอกเป็นทวดเนี่ยทวดบองหลา อ๋อตัวที่เราอ่านข่าว
บอกว่ามันจะไม่ทำคนด้วย ไม่แต่เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงนะงูจงอางเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาบอกถ้าใครไปฆ่าตัวเมียตายหรือถ้าฆ่าลูกเขาตายนะเขาตามอาฆาต ก็ จนจนกว่าตัวเองจะตายเนี่ยจะแก้แค้นจนกว่าเขาจะตาย
ไม่ใช่ตามบ้านที่เราสัมภาษณ์ที่อยู่ดีงูมาเต็มบ้าน
ไปตีเขาตัวเดียวแค่นั้นเขาแห่กัน

ไม่แต่ตอนนั้นตอนนั้นเคยอ่านทีหนึ่งหรือเคยทำเรื่องที

ตอนหลังมาฉกกันแล้วเขาก็เลยสู้สู้ตายทั้งคู่ทั้งงู

แต่เจองูกับเจอแขกเจอกัน
ชัยตีกัญชัยให้ตายก่อนงูก่อนแขก ก็น่ากลัวกับงูกับแขก จริง ทำไมล่ะ แต่คิ้วดำมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปพัก
มาวันนี้นี่เป็นฮอตต้าพลัสขิงผสมโสมสกัดเป็นเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปนะครับ

ผู้จัดชื่อดัง
ตกใจ รักเกย์ต้องปิดให้หมด
คืออะไรผู้จัดชื่อดังรักเกย์ปิดเงียบ

ใครวะผู้จัดละครชื่อดัง

กับการเปิดตัวว่าเป็นคู่ชายรักก็ไม่เห็นจะแปลกมาก

มีแฟนเป็นอาจารย์

โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา

ไม่ได้ยากแอบถ่ายเลย

ไม่เห็นจะแปลกเลยแต่ไทยรัฐออนไลน์เขาลงวันนี้
รักจริงจังจริงใจ

ยกตัวอย่างคู่รักเหนียวแน่นหนึบคู่นี้

จับมือแสดงเขาออกสื่ออย่างนี้เขาก็ไม่ได้ปิดดิ

ผู้จัดเนี่ยใช้อยู่กับผู้จัดก็ไม่ได้ใช้ คุณต้นชนลำพีหรือเปล่าคุณ
บ้าพี่ต้นเป็นตุ๊ดช่วงไหนล่ะ
ลูกสองลูกเด็กแฝดนั้น

จากมหาวิทยาลัยชื่อดัง

ฮะ ฮะ

ก็ใช่ไหมล่ะเพิ่งควงกันไปเที่ยวต่างจังหวัด
รถกลับเข้ากรุงเทพ
คนหนึ่งขับรถ ดูรูปดูรูปอีกที

แล้วใครเป็นคนขับ

ใครขับรถฮอนด้าบ้างดีกว่าผู้ชาย ไม่เดี๋ยวก่อนคน
คนที่เกาะนี่เป็นอาจารย์เหรอเป็นครูเหรอ?

ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ไปนอนนั่นกับเขาด้วยเนาะใครอะเขาบอกว่าอีกคน

ดูหน้าหวัด เขาจะจับงูบองหลา งูบองหลาไปอยู่ในรถเขาหรือเปล่า

แต่อีกฝ่ายนึงเป็นอาจารย์ใหญ่

ชื่อปรีชา ปิดซ่อนนิดนึง
เพราะหวั่นมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่
ก็รักกันก็ดีบ้างก็ไม่เห็นจะแปลกมั้ย
ไม่ค่อยดีก็ช่วงเวลาตามภาษาคู่รักโดย
รวมไปถึงรักกันจากใจด้วยเลย
รักกันนานมากยาวนานกว่าสิบหกปีแล้ว

เป็นรักที่ต้องปิดต่อไปไม่ต้องประกาศให้โลกรู้

ลูกใครเนี่ย เป็นลูกสองคนได้ยังไงมันไม่ใช่หรอก ใครวะ

แล้วเขาจะมาถ่ายทำไม เขามาลงเขาถือว่าเขา เขาเรียก
ว่าหลุดหลุดอย่างนี้เหรอ หลุดออกมาเหรอไม่

แปลกตรงที่ว่าผู้จัดแต่งงานแล้วเหรอหรือไง

นี่ผมไม่เกี่ยวนะทีมมันบอกมานะ
จับภาพมานะเดี๋ยวจะมาหาว่าผมมาพูด
สรุปแล้วผู้จัดมีเมียแล้วมีลูกไหม

ผู้จัดคนนี้มี เมีย แล้วจับ จับภาพหน่อย จับภาพนี่ จับภาพนี่จับภาพ ต้องรับผิด ชอบ

ก็ต้องรู้ เขาบอกมาแค่นี้ รู้จักมีไอ้แจ็คกะลินไหนรู้ไอ้น้ำ
ไปเรียกแจ๊กกะลินมาสิ
ในไลน์ ผู้จัดมีเมียแล้วอะ
เหรอก็ใครล่ะ หกปี
กัญชัยกำเนิดพลอยเปล่าวะ ไม่หรอก

เปล่าเจ้าของตีท้ายครัวแล้วนี้เปล่าแต่ไม่ใช่

หรอก อะไร
เหรอ ไม่รู้ใช่ป่ะไม่มีเมีย
คนนี้ไม่มีเมีย ใช่ใช่ใช่ใช่แต่คนนี้ไม่มีเมีย
คนนี้ไม่มีเมีย คนนี้ไม่มีเมียไม่ใช่ไม่
ใครวะ คนที่เธอพูดแต่แรกว่า
ใครกัน สิบหกปีสิบหกปี
ก็ไม่แน่ไงเขาบอกอายุไม่ถึงสี่สิบ

หมายถึงว่าควงกันตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
ควงกันอายุยี่สิบไม่แต่ผู้จัดมันมีหลายผู้จัดนะ
ไม่ใช่ต้องผู้จัดละครอย่างเดียว ผู้จัดละคร
ผู้จัดละครชื่อดัง เขามาร์กมาอย่างนี้เลยเหรอ
ผู้จัดละครชื่อดัง
คำว่าผู้จัดนี่ใช้กี่ช่อง

ผู้จัดหลายจ้องมันก็ต้องเอาแบบ

มือเขาควานหาเลย เกียร์เกียร์ ไม่

คนรักข่าวอันนั้นที่กระบี่ดูน้องแต้วน้องแต้วเจองานเข้าอะปรึกษากันไปแล้วเขียนมาฉันอยากรู้ กันมาสิบหกปีว่ะ เขามีคน คบ

นานอย่างนั้นด้วยเหรอ เยอะแยะ คุณไม่มีไงคุณเขามาหลอกคุณแล้วเขาก็ไป นี่ดูแต้วแต้วเขาเจอเจองานเข้า

มาวันนั้นพี่ต้นก็ทำงานอยู่ค่ะเราซื้อลูกโป่งไป

ทำอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์แทนใจส่วนเขาไม่ได้มีของขวัญอะไรมาให้ก็พอดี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
เธอชิ่งไปกองละครชิ่งกองละครไปรับงานอีเวนต์ไม่ใช่เธอนะคะ

เพราะไปไหนมาไหนจะแจ้งก่อนเสมอเคารพทุกฝ่ายไปลามมาว่าไม่มีพฤติกรรมโดดแบบนี้แน่นอนค่ะ

ใครอะชิ่งซิ่งซิ่ง ผู้ชายเมื่อก่อนเป็นดาราใช่ไหมเธอ
ใช่เขาเล่นหนังเรื่องอะไรเขาชนไก่หรืออะไรเมื่อก่อน
รอดอเขาชนไก่ อ๋อเราเมื่อก่อนเป็นพระเอกแฟนแฟนแต้วเมื่อก่อนก็เป็นดารา เออใช่ไหมเป็นพระเอก เขาไม่ใช่เป็นนิสิตด้วยกันเหรอ ไม่ไม่ไม่เขาเป็นพระเอก เป็นพระเอกแล้วก็คงจะเรียนจะเรียนมหาลัยเดียวกัน
ชื่อต้นเหรอ เออเดี๋ยวฉันเปิดเออ Google ก่อนอะเธอพูดไป ต้นต้น ใช่ใช่ใช่ใช่ มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็หาสิ

ของคุณซันนี่กับวาวา

คือก่อนหน้านี้เขามีแฮชแท็กในทวิตเตอร์

ทำเอาคนสงสัยสัมพันธ์นางเอกสาววาวาน

ยิ่งโสดด้วยกันทั้งคู่ก็เลยถูกจับตามองมากขึ้นนะครับ

นักข่าวก็ถามนะบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีแฮชแท็ก
ซันนี่วาวาเรื่องเนี่ยไปไงมาไง

จริงแล้วในงานเลี้ยงมีหลายคนเลยที่ไปมีมิวนิษฐานะฮะ
มีพี่ออมสุชาด้วยคือจริงก็ยังงงอยู่นะเพราะยังไม่เห็น
มีอะไรก็ปรึกษากันขำถามว่าเขินเขินไหมก็ไม่เขินนะคะแต่ว่างง
มากกว่า คือเวลาวาวามีปัญหาเนี่ยเขาก็ใช้คำปรึกษาดีแล้วก็
มักจะมีมุกขำมาให้เราคลายเครียดอยู่เสมอนะฮะ นักข่าวถาม
ตอบบอกแฟนๆก็เชียร์กันเยอะนะรู้สึกยังไงบ้างปาวาบอกจริงเหรอ
คะก็ดีนะคะแล้วก็ยิ้มอ่า นักข่าวถามต่อโอ้ก็ไม่ยอมหยุดนะนักข่าวนะนักข่าวถามต่ออีกนะถ้าพี่เขาจีบเรา
เนี่ยจะยอมเปิดใจไหมล่ะ เออซันนี่ อ่า ไม่ใช่ซันนี่ยูโฟนะซันนี่สุวรรณ ใครจีบ อ๋อเหรอ สุวรรณเมธานนท์
ไม่มีแววเลย ซันนี่มีแฟนไหม ซันนี่ก็ไม่เห็นจะมีแฟนมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่แบบนานมาก ที่สรุปแล้วไม่หาได้แล้วเขาเล่นจริงๆด้วยเขาเล่นรอดอ ตั้งนานแล้วเนาะ ไม่มีไม่เปิดเผย

กฤษ รอดอเขาชนผีด้วย
รู้เรื่องดีเรื่องดีดิ
ใกล้ถึงหน้าร้อนแล้วนะคะล่าสุดคุณตันออกมาเคลื่อนไหว

แทนตัวเองเพราะตอนนี้ตอนร้อนนี้ต้องไปปฏิบัติภารกิจที่อินโดนีเซียไปดูค่ะ

ไม่ต้องห่วงครับสะพายแน่ครับ
นี่ครับเป็นที่ฮือฮาสุดบนโลกโซเชียลนะครับ

ออกมาประกาศตามหาตัวแทนตันแมน
ผ่านทางแฟนเพจตันพาสกรณฑีนะครับ

ในแคมเปญอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง

เป็นกิจกรรมที่ทุกคนตั้งตารอ

แล้วก็จะเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่

นะครับแน่นอนว่าเห็นทางคุณตันเนี่ยนะ

แต่ละคนถือว่าแซ่บมากเลยนะ

นะฮะคุณสนอองตวนคุณนนกุล

รุ้นว่าใครจะมาเป็นตัวแม่
ตันแมน ผมชอบคนนี้นนกุลเดี๋ยวผมชอบ

เตรียมรุ้นกับกิจกรรมของอีชิตันด้วย

แค่ตามหาตัวตันแมนเนี่ยฮะ

ต้องติดตามกันต่อไปเร็วนี้ค่ะ

ยังไม่ได้วางมือจากอิชิตันนะ

ยังควบคุมดูแลอิชิตันทุกขั้นตอนเหมือนเดิม
แค่ติดภารกิจสำคัญที่อินโดนะจ๊ะ
อย่างไรเนี่ยก็ต้องกลับมาเมืองไทยแน่นอน

อีบ้า เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายใคร

แอปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนขาดความเป็นธรรมชาติหมดแล้ว
พี่หนุ่ม ช่วงหน้าคุณหม่ำได้หลานตาแล้ว
ถอดสายน้ำเกลือไปหาหลาน เขาป่วยมาก
เอามาถึงเรื่องราวของคุณหม่ำบ้างนะครับ
ซึ่งเอ็มเนี่ยเพิ่งคลอดหลานสาวมาตั้งชื่อว่าน้องนาริกา

ดูคุณตาคุณยายจะดีใจสุดนะครับ
เมื่อวานนี้นะฮะลูกสาวคนโตเอ็มบุษราคำนะครับ
คลอดหลานสาวคนแรกของบ้านวงคำเหล่าแล้วนะครับ

ซึ่งตั้งชื่อแบบน่ารักนะครับว่าน้องนาฬิกานะฮะ
ซึ่งสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์สุดเลยนะครับ
โดยงานนี้นะคุณพ่อป้ายแดงคุณก๊อฟนะครับ
ก็ได้เข้าห้องคลอดไปกับคุณแม่ด้วยในการผ่าคลอดนะฮะ
แล้วก็คอยดูแลเคียงข้างกันไม่ห่างนะครับ
แต่ที่เห็นจะดีใจสุดคงหนีไม่พ้น
คุณตาป้ายแดงนี่คุณหม่ำจกมกนะครับ
ก็กลับมาป่วยในช่วงเวลาสำคัญพอดีนะฮะ
ก็หลังจากนั้นคุณหม่ำเองพอรู้ว่าหลานคลอด
เพื่อยนโฉมหลานสาวตัวน้อยน้องนาฬิกา
แม้จะยังเข้าไปอุ้มไปกอดหอมหลานไม่ได้
แต่แค่เห็นหน้าก็ชื่นใจแล้วนะฮะ
ขนาดตัวภรรยาอย่างยายมดเนี่ยก็ยังแซวว่าเหอเหลือเกิน
เป็นคุณตาที่น่ารักมากนะครับ
ส่วนสุขภาพของน้องนาฬิกาแข็งแรงมากนะครับ

เพราะลูกสาวนั้นหน้าเหมือนพ่อก๊อฟมากจริงนะฮะ
เรียกว่าสำเนาถูกต้องเป๊ะเวอร์เลย
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางครอบครัววงคำเหล่าด้วยเนี่ยนะฮะ
หน้าตู้ หน้าเหมือนพี่หม่ำ

แสดงว่าหน้าเหมือนแม่เพราะเอ็มก็หน้าเหมือนพี่หม่ำ
แจ้งเกิดให้กับนักแสดงหลายคนมากๆ
สำหรับฉลาดเกมโกงที่เมื่อกี้คุณก็ชอบนะ

ไม่ใช่น้องนนท์น่ะนั่นก็มาฉลาดแก้มโกงใช่ป่ะ

มันมีแล้วก๊อฟธันวาลินเคยทำไง

มีทั้งเขาชนไก่เขาชนผีนั่นน่ะมีหมดน่ะ

คนนี้ ถือว่าเป็นการตอบ

คนจีนอยากจะได้นางไปเล่นละครที่จีนมาก

นางไม่มีคิวให้
ตอนนี้เหรอนางทำอะไรวะ นางไม่
คือนางค่อนข้างจะเลือกรับงานพอสมควร

คิวอะคือก็เรียกว่านางดูเลือกงานอะ

คือวันนี้นางก็นักแสดงสาวออกแบบนะ

ก็ได้เดินทางไปร่วมงานที่กรุงเบอร์รินเนี่ย

เกมโกงเออเกมโกง อะไรอะไร

ฉลาดเกมโกงผมพูดผิดเอง
ไทยคนแรกและคนเดียวที่คว้ารางวัลสุดเจ๋ง

น่าจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศได้

เมื่อกี้แฟนคลับเขาบอกว่า
คุณต้นจบธรรมศาสตร์

ลูกของโอปอล์ค่ะซึ่งพูดเก่งมาก

อาลันสามารถจะท่องกอไก่ถึงฮองทั้งคู่

ผมว่าคนผู้หญิงเหมือนแม่

นี่เหมือนโอ๊ค นี่เหมือนหมอโอ๊คเนาะ โตโตร่างดูโททุง คุณโทชา

ก็ไอ้ที่ไอ้ลูกกลมที่มันฉีกอะ

ฉลาดอะไรล่ะปวดหัวทุกวันนี้

นี่ก็นี่เขาเลี้ยงลูกเขาสลับกันนะ
พ่อลูกแม่จะต้องมีคนหนึ่งอยู่บ้าน

ลาแล้ว หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่วันจันทร์นะฮะ
ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ